เพราะว่ามีสัญญาณของอากาศเย็นจากจีนที่
หานครจะแผ่มามากน้อยแค่ไหนจุดไหน
จะได้เจอกับอากาศหนาวเย็นบ้างเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
ภาพรวมของกลุ่มก้อนเมฆที่มีการก่อตัวขึ้นในเมืองไทยของเรารวมไปถึงเพื่อนบ้านนะครับ
จุดที่น่าสนใจก็คือแถวประเทศจีนนะครับ
สังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับแถวจีนแถวอินเดียเนี่ยนะครับ
กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างที่จะบางตาเหลือเกินที่เป็นแบบนี้เพราะว่ามีอากาศเย็นเข้ามาปกคลุม
ซึ่งอากาศเย็นเหล่านี้มีการคาดการณ์ว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้าต่อเนื่องไป
จนถึงสุดสัปดาห์มีโอกาสที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
เข้ามาถึงอีสานก่อนหลังจากนั้นไปที่บริเวณตอนกลางแล้วก็ค่อยขึ้นไปบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต่อไปนะครับ
นี่คืออุณหภูมิณขณะนี้จะสังเกตว่าบริเวณอีสานตอนบนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศา
บริเวณกรุงเทพอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับส่วนภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาซึ่งสูงขึ้นจากวันสองวันที่ผ่านมา
ทีนี้เนี่ยนะครับจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับพบว่าจะมีพายุหนึ่งลูกครับพายุลูกนี้จะช่วยดึงเอาลมหนาวเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราให้มากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจากการที่มีลมหนาวเข้ามาแล้วจะทำให้การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมากน้อยแค่ไหนจุดไหนจะได้เจอกับอากาศหนาวเย็นกันบ้าง
ซึ่งจากการคาดการณ์ในช่วงปลายสัปดาห์ครับจะมีการลงมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งหมายความว่าก่อนที่จะเจออากาศหนาวเย็นจะต้องเจออากาศร้อน
อบอ้าวก่อนนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์
สังเกตว่าบริเวณอีสานตอนบนเหลือประมาณ สิบสองสิบสาม องศาเท่านั้นนะครับ
ส่วนตอนกลางเหลือที่เหลือประมาณยี่สิบองศานะครับ
ส่วนภาคเหนือเหลือประมาณสิบแปดองศา
ส่วนในช่วงสุดสัปดาห์ครับอีสานตอนบนเหลือสิบต้นเท่านั้น
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมิอากาศหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกันยังไงช่วงนี้
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ